เริ่มต้นกันที่ศึกสังเวียนเดือดวันแชมเป็นชิพเมื่อวานที่ไทยรัฐทีวีได้ถ่ายทอดสดให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะครับ
ซึ่งนักสู้ไทยแน่นอนครับ
หลายคนก็ตามเชียร์แต่ว่าต้องผิดหวังไปตามตามกัน
โดยเฉพาะครูตองชะดนพัฒนวิรัชชัยที่สู้แบบเต็มที่
แต่ว่าชินยะอัลกินั้นเหนือกว่าจริงครับ

ตองครับอิงกระแสหน่วยซิลครับ
เป็นการเปิดตัวที่เจ้าตัวทำมาตลอดอยู่แล้วนะครับ
เจอกับชินยะอาโอกิกางเกงดำซึ่งต้องการกลับ

และปัญหาหลักก็คือว่าพอจับเทคดาวน์ลงไปได้แล้วครับ

ผู้ตองไปติดติดกรงครับ มีจังหวะติดกรงแล้วโดนศอกครับโดนศอกแตกครับทีเดียวแตกเลยครับ
โอ้โหเลือดในท่วมเลือดติดแขนอาโอกิเลยครับแล้วก็ปล่อยจบเกมสองนาทีกว่า
โอ้โหเป็นไฟล์ที่ชินยาอากิก็เตรียมตัวมาดีของเราก็เตรียมตัวมาดีมากๆนะครับ
พลาดโอกาสในการชิงแชมป์โลกไปครับปูตองค่อยทำฟอร์มกันใหม่
มาดูนักมวยไทยกันบ้างฉมวกทองไฟเตอร์มวยไทยครับ
ดีกรีแชมป์ของสภาพโลกมวยไทยนะครับ
แล้วก็หนึ่งร้อยสี่สิบแปดของราชดำเนินแล้วก็ลุมพินีประเดิมครับ
ในรายการนี้เจอกับบราวปีนาสจากเนเทอร์แลนด์

โดนศอกของเราโดนเข่าของเราอาการไม่ดีนะครับ
ราปีนัสแต่ก็กัดฟันสู้ครับ
ยืนแบบใครอยู่ใครไปยกที่สามครับ
แต่ยกสองนี่โดนของเราหนักครับโดนวงในครับ
โดนตีเข่านี่โน้มตีโน้มตีเลยครับ
เจอมวยเข่าอาชีพอย่างฉมวกทองไปแต่ยังทนได้ครับ
ครบสามยกชนะคะแนนเอกฉันครับ
อีกหนึ่งนักสู้ไทยครับเจ้าเปี๊ยกพงศิริมิตรสาธิต
หนึ่งในทีมกู้ภัยนะครับ

อีกหนึ่งดาวรุ่งของไทยเจอกับดาวรุ่งของฟิลิปปินส์

เรา โดนจังหวะนะครับ

บิดลงไปนึกว่าหัวไหล่หลุดนะครับ
แต่สุดท้ายเนี่ยไม่ได้เข้าเฝือกอะไรครับ

มาตินเหงียนครับเจอกับเควินเบลิงออน

มาตินเหงียนต้องการที่จะเป็นแชมป์ให้ได้ครับ

แล้วกลับไปแก้มือกับทางเฟอร์นันเดส

ความจ่าแจ้งอยู่ที่นักสู้เจ้าถิ่นครับ

ไม่มีกราวเกมให้เห็นครับป้องกันได้หมด

ในการกลับไปแก้มือกับเฟอร์นันเดส

กระชากเข็มขัดในรุ่นน้ำหนักเจ็ดสิบห้ากิโลกรัมครับ

อย่าลืมติดตามรายการฟุตซอลสองรายการติดต่อกันเลยนะครับ